ถูกดำเนินคดีในข้อหาช่อกงประชาชน
และร่วมกันช่อกงประชาชนครับ
คุณผู้ชมครับที่ประชุม พนักงานสอบสวนคดีนี้
นะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
แม่ทีมอีกสองคนรวมสี่คนด้วยกันให้มารับทราบข้อกล่าวหาคือ
หนึ่ง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
สอง ช่อกงประชาชน
และ สาม ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ

ก็มีมีวันวันนี้สี่คน

รวมถึงมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนับสิบล้านบาท
อย่างไรก็ตามคณะทำงานระบุว่า
ในบรรดาผู้กระทำความผิดที่ถูกออกหมายเรียกนี้นะ

พฤติการของพวกเขาเนี่ยเข้าข่ายอะไร

บางรายเนี่ยเหมือนจะเป็นแม่ทีม
แล้วบางรายก็เหมือนจะเป็นผู้เสียหาย
ต้องติดตามนะครับ สิบห้า กันยายนครับ
ก็สี่คนจะต้องนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาครับ